นะครับมีปัญหาถูกกล่าว หา ค่ะ ครับ
ว่าถูกว่ายิงปืนนะครับใส่คู่อริ
สตรีนะครับสนที่กำลังกับตำรวจกองกำกับการ
สืบสวนนครบานเก้าและหน่วยปฏิบัติการ
พิเศษอรินทราชสองหก
นำหมายสารเข้าตรวจค้นบ้านในซอยเพชรเกษม สี่สิบสี่
เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครบ้านนี้เป็นบ้านของ
นายเสียโป้โป้อานนท์อายุยี่สิบแปดปีครับ
ผู้ต้องหาในคดียิงกันหน้าร้านนวดแผนไทยย่านราชพฤกษ์
โดยขณะนั้นเสียโป้พักผ่อนอยู่ในบ้านกับแม่แล้วก็ภรรยานะครับ
แล้วก็มีคนงานเย็บผ้าอยู่จำนวนนึงด้วย
ผลการตรวจค้นในบ้านไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะครับ
ขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมครับเข้าตรวจค้นที่บ้านของ
ย่านบางกอกน้อยคนนี้เป็นคู่กรณีกับนายเขมทัศน์ชัดอานนท์
อายุ ยี่สิบห้า ปีหรือว่าเสียบุ๊กเป็นน้องของเสียโป้
แต่ก็ไม่พบตัวนายธนบดี
การตรวจค้นภายในบ้านเนี่ยพบปืนสี่กระบอกครับ

กระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรหกสิบเจ็ดนัด
และกระสุนปืนลูกซองอีกสิบห้านัด

นายวรัฐวงเพชรเขียว
หรือว่าก๊อตอายุยี่สิบเอ็ดปีได้ที่หน้าบ้าน
เจอของกลางครับเป็นยาเคน้ำหนัก หนึ่งจุดหนึ่งสาม กรัม
ยาเคชนิดเกร็ดหนึ่งถุงน้ำหนัก หนึ่งจุดสองสอง กรัม
จึงคุมตัวไปที่สนบางยี่ขัน
เรื่องนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับคดีร่วมกันพยายามฆ่านะครับ

ค้นบ้านทั้งสองฝ่ายเนี่ยถือว่าเป็นการให้ความเป็นธรรมนะครับ

การปรึกษาทนายความยืนยันว่าเป็นผู้บริสุทธิ์

และหลังจากเป็นคดีนะครับก็ไม่ได้เจรจากับคู่กรณีอีกนะครับ

ก็ถามว่าได้รับความเป็นธรรมไหมก็ได้ในส่วนหนึ่ง
แต่ว่าถ้าเขามีกล้องวงจรปิดอะ

ทุกคนในนั้น อืมทุกคนในนั้น
เพราะมันเป็นเหตุที่สมัครใจทะเลาวิวาสกัน
ถ้าวันนั้นเป็นผมเจ็บ
ผมก็ไม่กล้าออกมาเรียกร้องความยุติธรรมจากสังคมอยู่แล้ว
เพราะผมสมัครใจที่จะไอ้นี่กันใช่ไหม

คือถ้าผมจะโดนอะไรผมก็สู้คดีให้ถึงที่สุด
แค่นั้นเองถ้าผมชนะคดีคุณก็เตรียมรอรอคดี ที่ผมจะฟ้องกลับ ดูไทยรัฐทีวีฟังความสองข้างครับทีมข่าวได้วิดีโอคอลคุยกับนายธนบดีโดยยอมรับว่าที่บ้านมีปืนจริงมีสี่กระบอกแล้วก็ไม่ใช่อาวุธสงครามนะ ปืนเนี่ยเป็นชื่อพ่อสองกระบอกแล้วก็
บอกซื้อมาอย่างถูกกฎหมายมีทะเบียนตำรวจ ยึดเอกสารไปตรวจสอบแล้วส่วนนายวรัตน์นะครับที่ถูกตรวจค้นเขาได้จ้างให้มาส่งข้าวส่งน้ำให้กับยายที่ป่วยติดเตียงเท่านั้น
ไม่รู้ไม่เห็นเรื่องยาเสพติดนะครับ
ขณะที่ทีมข่าวถามว่าวันเกิดเหตุเนี่ย คุณมีปืนหรือเปล่า

แล้วขอให้ดูจากกล้องวงจรปิดของร้านแทนครับ
เก้าครับซึ่งผมซื้อไว้ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นเดอย่า
ถ้าเป็นเรื่องปืนอย่างนี้ผมรับได้ครับเพราะว่า

แต่ถ้าเป็นยาเสพติดแล้วบอกว่าเป็นของผมจับได้จากบ้าน
อย่างเงี้ยครับอันนี้คือไม่ใช่ครับ
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยนะครับว่า
ตำรวจจะนำปืนที่ยึดได้ไปตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์เพื่อเทียบเคียงว่า
แต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้แต่เชื่อว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
ทั้งสองกลุ่มต่างก็พกอาวุธนะฮะมาในวันเกิดเหตุนั่นแหละ

ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยนะครับว่า
ตำรวจขอออกหมายจับผู้กระทำความผิด
ในส่วนของกลุ่มเสียโป้เจ็ด
หมายจับในความผิดเกี่ยวกับคดีอาวุธปืนและจับผู้ต้องหาได้สามคน
ส่วนการเข้าค้นเมื่อวานนี้เข้าค้นรวมทั้งหมด สิบสาม จุดด้วยกันครับ